เอาชนะได้ยี่สิบเก้าและแพ้สองไฟครับ ส่วนคู่รองนะครับ
แชมป์ในรุ่นนี้จะได้รับเงินรางวัลสูงถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเกือบๆ สามสิบ ล้านบาทนะครับ
ครองเข็มขัดแชมป์โลกสองเส้นทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นอาตอมเวท

ซึ่งถือเป็นนักสู้ไอดอลของสแตมด้วยนะครับ

คืนนี้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที